ต่อกันที่เรื่องราวของฟุตบอลไทยกันบ้างครับ

ก็เปิดเผยนะครับว่าขณะนี้กำลังร่วมมือกับบริษัทสปอร์ตเรด้า
ในการจับตาผลการแข่งขันของฟุตบอลไทยลีกครับ
มีผลการแข่งขันในลักษณะของการล็อกผลการแข่งขันอยู่ครับ
โดยที่ประเด็นนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องกรรมการนะครับเป็นเรื่องของสโมสร
ตอนนี้ทางสมาคมยังไม่มีหลักฐานดังกล่าวแน่ชัดครับ
แต่ก็จะยังคงจับตามองอย่างใกล้ชิดและกำลังรวบรวมหลักฐานอยู่ครับ
เพื่อให้ทีมที่มีความคิดดังกล่าวให้เลิกทำนะครับ
เพราะว่าจะมีบทลงโทษที่ร้ายแรงครับ

มีสถิติที่น่าสนใจก็คือ สิบ ปีที่ผ่านมาครับ
นับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรบุรีรัมย์มาเล่นที่สนามแห่งนี้นะครับ

ทั้งสิ้น สิบแปด นัด ไม่เคยแพ้สักเกมหนึ่งเลยนะครับ
ปีที่แล้วที่เจอกันที่สนามแห่งนี้ก็เป็นบุรีรัมย์ครับ
บุกมาเอาชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
เกมคู่นี้แข่งขัน สิบแปดนาฬิกานะครับ
พร้อมกับกันนี้ก็ยังมีการแข่งขันไทยลีกอีกสองคู่นะครับ